คุณผู้ชมคะที่ปราจีนบุรีค่ะ
มีเหตุการณ์ที่คนขับรถบรรทุกนะคะ
เขาก็ล้อมวงกินเหล้ากันครับ
กินเหล้ากันเมาทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันตาย
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจริงนะคะ
ครั้งนี้คาดว่าสาเหตุก็คือคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าแรงสองร้อยบาท
ถึงขั้นยิงกันตายเลยอะค่ะ
นี่คือญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
พอรู้ว่าโอ้โหโดนยิงตายคาวงเล่าเนี่ยนะ

ผู้เสียชีวิตคือในแสนสังทองอายุสามสิบสามปีค่ะ

เมืองปราจีนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ายิงกันตาย
ที่หน้าห้องเช่าเลขที่ห้าหมู่เจ็ด
ตำบลวัดโบดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์ก็ไปตรวจสอบนะคะ
พบศพในแสนนอนตะแคงกับพื้น

อยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่หน้าห้อง
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเข้าที่เบ้าตาด้านซ้ายหนึ่งนัด
แผลเนี่ยเวอะหวะดวงตาถลนออกมาเลยอะค่ะ
ข้างศพมีสากกระเบือไม้อยู่หนึ่งอัน
แล้วก็มีลูกตะกัวสองลูกอยู่ใกล้ศพนะคะ
แคร่ไม้ไผ่มีกับแกล้มผลไม้แก้วเหล้าขวดโซดาไมโครโฟน
โทรศัพท์เปิดเพลงอยู่มีลำโพงอยู่ด้วย
ก็คือเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เขาล้อมวงกินเหล้ากันนะนะ

ผู้ก่อเหตุคือนายอัธพลน้อยศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่ในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็พาตำรวจไปเอาปืนที่ซ่อนอยู่ในห้องพักเลขที่สาม
ซึ่งเป็นห้องของตัวเองเนี่ยเอาปืนมาให้ตำรวจตรวจสอบ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองสั้น
ในลำกล้องมีปลอกกระสุนปืนเบอร์เก้าอยู่หนึ่งปลอกค่ะ

ตำรวจก็นำตัวนายอัธพลไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ห้านายอัธพลคนก่อเหตุอยู่ห้องเลขที่สามค่ะ
ห้องใกล้ใกล้กันแล้วก็เป็นคนขับรถบรรทุก
ให้กับโรงงานกระดาษในพื้นที่เขตเมืองปราจีนบุรีด้วยกันทั้งคู่

อัธพลยอมรับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้เสียชีวิตมาก่อนเลยด้วย
แต่ผู้เสียชีวิตหาเรื่องก่อนเขาอ้างแบบนี้นะคะ

เขาอ้างว่าผู้เสียชีวิตจะเอามีดไปแทงเขาก่อน
ตัวเขาเองเลยเข้าห้องไปหยิบปืนมา

ไม่เคยมีปัญหากันนะ ไม่เคยมีปัญหากันคือว่าเราถ้าว่าเขาเขาเป็นคนแรงอยู่แล้ว ถ้าเขามีปัญหานะ เราจะเลี่ยง
ลอดเลี่ยงเลี่ยงออกตลอด แต่นี่คือว่า เขามีปัญหาเขาใส่ผมก่อนเลย เริ่มแล้วเริ่มมีปัญหา
แต่ผมใจผมไม่อยากมีปัญหาด้วยหรอก.

คือว่าเราอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน

เขาเอามีดมาจะมาแทงผมจะมาฆ่าผม

ผมก็กันผมก็หนีหนี

แก้วเหล้าแก้วที่ว่ากินเหล้าเนี่ย

กินเหล้าเนี่ยแล้วผมก็วิ่งมาห้อง
มาห้องก็มาเอาปืน

ก็นี่แหละค่ะเป็นเพื่อนกันทำงานที่เดียวกันอยู่ห้องใกล้กัน
ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนพอกินเหล้าด้วยกันแล้วนี่นะ
ทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันตายนะคะครับ
นายอัธพลก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มที่สภ.เมืองปราจีนบุรีค่ะ
อัธพลก็กอดจูบหน้าผากแฟนสาวเหมือนกับบอกลานี่นะคะ
นี่ค่ะก็เหมือนกับขออนุญาตเจ้าหน้าที่ว่าขอลาแฟนสาวก่อน
ทั้งที่ตัวเองใส่กุญแจมืออยู่นะก็กอดแฟนสาว
แล้วก็บอกว่ารอพี่ด้วยนะนี่ค่ะ
ตำรวจก็นำตัวนายอัฐพลขึ้นรถไปนะคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นห้องแถวชั้นเดียวเป็นแบบสองแถวหันหน้าเข้าหากันนะคะ
ไปเก็บข้าวของของผู้เสียชีวิตออกจากห้องไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเพื่อนบ้านก็ช่วยกันทำความสะอาดห้องนะคะ
มีเพื่อนบ้านรายหนึ่งเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
หกโมงเย็นเมื่อวานนะคะก่อนเกิดเหตุ
นายอัธพลนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนสามคน
แคร่ที่อยู่หน้าห้องของผู้เสียชีวิต
เปิดเพลงฟังกันสนุกสนานนะคะ
ผู้เสียชีวิตเลิกงานขับรถกลับมาที่ห้อง

สักพักผู้เสียชีวิตกับนายอัธพลเถียงกันทะเลาะกัน
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามห้ามนะคะ
พยายามจะจับทั้งคู่แยกย้ายเข้าห้องพักของตัวเองไป
แต่นายอัธพลไม่ยอมเลิกราเข้าไปเอาปืนในห้องของตัวเอง
แล้วเดินไปหาผู้เสียชีวิตที่หน้าห้อง
ผู้เสียชีวิตเปิดประตูถือสากออกมา
นายอัธพลยิงใส่เลยยิงใส่เข้าเบ้าตาซ้าย
เขาเสียชีวิตคาที่อะค่ะดังนั้นข้อมูลที่เพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้
ก็ไม่ตรงกับที่นายอัฐพลผู้ก่อเหตุบอกนะคะ
อัฐพลอ้างว่าผู้เสียชีวิตจะฟันเขาก่อน
แต่เพื่อนบอกว่าผู้เสียชีวิตเขาเข้าห้องไปแล้วถือแค่สากกระเบือออกมา

เพื่อนข้างห้องบอกว่าปกติแล้วทั้งคู่กินเหล้าด้วยกันเป็นประจำหลังเลิกงาน
ไม่เคยทะเลาะกันนะแต่วันเกิดเหตุทะเลาะกันเสียงดัง
เพื่อนข้างห้องก็ออกมาดูออกมาเตือนว่าคุยกันดี
แต่นายอัธพลไม่ฟัง ยิงเขาเสียชีวิตเลยนะคะ

ต่างคนต่างเข้าห้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือพอพอเข้าห้องไปจบ จบปุ๊บ ที่เห็นก็บอกว่าคนนู้นไปเอาปืนออกมา อ่าออก
เขาก็จะไม่ค่อยมากินเท่าไหร่เพราะเขาเลิกงานบางทีเขาเลิกงานมามืดมาอะไร
แต่คนนี้พอเขาเลิกงานมาเขาก็กินเขาเลิกงานมาปุ๊บก็กลับมากิน
คือนั่นก็คุยกันแล้วก็กินข้าวแล้วก็ ต่างคนต่างอะไรไปอะไรอย่างนี้
คือเขามีเรื่องส่วนตัวอะไรมาเราไม่รู้
ด้านนางสุพรรณโง่แดงน้าของผู้เสียชีวิตไปรับศพหลานชายแล้วก็ไปเก็บข้าวของที่ห้องพัก
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่าหลานชายเป็นคนนิสัยดีมากเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว
นี่คือผู้เสียชีวิตค่ะมีอาชีพขับรถส่งม้วนกระดาษทำมาสองปีแล้ว
สัปดาห์ก่อนก็กลับไปที่บ้านที่จังหวัดสะแก้วไปทำบุญร้อยวันให้กับคุณตา
ช่วงกลับบ้านหลานชายคนนี้ก็จ้างให้นายอัฐพลคนก่อเหตุนะคะ
ขนกระดาษแทนเพราะว่าตัวเองไม่อยู่ ตกลงค่าจ้างกันสองร้อยบาท
พอกลับบ้านได้วันเดียวก็กลับมาทำงานตามปกติ
ช่วงเย็นเมื่อวานมารู้ว่าหลานชายถูกยิงตายก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดสะแก้วเลยนะคะคุณน้าบอก
คุณน้าก็เลยบอกว่าสาเหตุทะเลาะกันคาดว่าเป็นเรื่องของค่าแรงสองร้อยบาทนี่แหละ
ที่ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยจ้างให้คนก่อเหตุขนกระดาษแทนช่วงที่ผู้เสียชีวิตเขากลับบ้าน
ซึ่งผู้เสียชีวิตเองก็จ่ายเงินให้กับพ่อของคนก่อเหตุไปแล้วที่บอกให้ทำงานแทนแล้วให้สองร้อยอะ อืม
แต่อาจจะทำให้ผู้เสียชีวิตคุยกับคนก่อเหตุคุยกันไปคุยกันมาแล้วไม่รู้ไม่พอใจกันเรื่องเงินสองร้อยอะไรยังไง
เถียงกันครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ญาติญาติบอกยังทำใจไม่ได้เลยถ้าเป็นสาเหตุด้วยเรื่องเงินค่าจ้างค่าแรงสองร้อยบาทเนี่ยนะมันจะน่าเศร้ามาก
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยิงกันได้ขนาดนี้ทำไมถึงไม่คุยกันดีดี
ซึ่งตัวน้าของผู้เสียชีวิตบอกว่า หลานชายก็พยายามจบแล้วพยายามจะเข้าห้องไปแล้วทำไมจะต้องไปยิงซ้ำขนาดนี้นะคะ
ก็อยากจะให้รับผิดชอบด้วยเพราะว่าตอนนี้พอหลานชายเขาเสียชีวิตไปเขาเป็นเสาหลักให้ครอบครัวทางครอบครัวก็ไม่รู้จะมีที่พึ่งยังไง
ก็โหดเกินไปค่ะ คือรับไม่ได้คือแบบคนเราถ้าทะเลาะกันอะไรกันก็คือแบบแค่ตบตีกันทะเลาะกันเออนิดหน่อยไม่ควรจะฆ่ากันถึงขนาดนี้ไง
ยิงเขาพอออกมาปุ๊บเปิดประตูปุ๊บ
เขาก็เจาะยิงเลย ตามที่ข้างห้องให้การ
พ่อก็ทำหน้านิ่งไม่มาขอโทษไม่มาคุยอะไรด้วยซ้ำนะคะ
ในช่วงที่หลานชายกลับบ้านครั้งล่าสุด
น้าบอกว่าหลานชายคนนี้พูดเหมือนเป็นลางเหมือนกัน
พูดว่าต่อไปคงไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว พูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตนายสรายุทธ์สังทองบอกว่าแค้นนะ
แค้นผู้ก่อเหตุมากทำไมถึงกล้าทำกันได้ขนาดนี้
แต่แค้นไปก็เท่านั้นเรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ผมก็ต้องทำใจเพราะน้องผมเอาคืนไม่ได้อยู่แล้ว
ผมก็ไม่อยากอาฆาตแค้นกันเพราะว่ามันก็ไม่ดีต่อน้องผม
ผมก็อยากให้น้องผมหลับไปไปสู่สุขติไม่อยากคาดแค้นอะไรกันมาก
แต่เพียงอยากให้ญาติเขาถาม มารับ ความมั่งไม่ใช่นิ่งเฉยอย่างนี้
แค่นี้แหละครับที่ผมต้องการ ของของตำรวจจัดการครับ
ทีนี้ค่ะก็มาดูข้อมูลทางฝั่งของผู้ก่อเหตุกันบ้างนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเธออยู่ในห้อง
ส่วนแฟนกินเหล้าอยู่กับผู้ตายแล้วทะเลาะกัน
เพื่อนก็ช่วยแยกออกจากกันแล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ไปดึงแฟนออกมานะ
ทางฝั่งของผู้ตายเพื่อนก็พาเข้าไปในห้อง
แต่ผู้ตายคลุ้มคลั่ง พยายามจะนำเหล็กไขหัวน็อตนะคะ
ที่ปลายแหลมอะจะเอามาแทงแฟนของเธอเธอบอกแบบนี้นะคะ
เพื่อนก็ช่วยกันปิดประตูห้องขังผู้เสียชีวิตเอาไว้ไม่ให้ออกมาจากห้อง
ผู้เสียชีวิตวิ่งออกไปหลังห้องออกมาทางประตูด้านข้าง
เพื่อจะมาแทงแฟนของเธอแต่เพื่อนก็แย่งไอ้เหล็กไขหัวน็อตแหลมแหลมอะ
แย่งไปจากมือได้ แฟนเธอก็เลยเข้าไปในห้อง
เธอก็วิ่งตามไปไม่คิดว่าแฟนจะหยิบปืนออกมา
พยายามยื้อแย่งกับปืนกับแฟนแล้วด้วยนะแต่สู้แรงไม่ไหว
แฟนเข้าไปเอาปืนเนี่ยผู้เสียชีวิตกลับเข้าห้องไปแล้ว
แฟนเธอถือปืนไปหน้าห้องของผู้เสียชีวิตค่ะผู้เสียชีวิตออกมา
ถือสากกระเบือมาป้องกันตัวแต่แฟนเธอมีปืนแล้วไงเลยยิงใส่ไป
เธอบอกแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยแฟนของเธอก็กอดเธอนะ
แล้วก็บอกว่าขอโทษแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงที่จุดเกิดเหตุเลย
ระหว่างรอมอบตัวก็เครียด ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อเหล้ามาดื่มเพิ่มด้วยค่ะ
พอตำรวจมาถึงนำตัวไปโรงพัก
ก่อนจะขึ้นรถไปเนี่ยก็เนี่ยก็มีการกอดการหอมแก้มกันกันหอมหน้าผากกัน
แล้วก็บอกว่ารอพี่นะอย่าเพิ่งไปมีใคร
เธอบอกว่าเธอก็สัญญาว่าจะรอจะไม่มีคนใหม่
กับอาวุธเป็นไขควงแหลมอะพี่อืมไขควงด้ามยาวยาวเนอะ ใช่ใช่สกุไรอืมก็วิ่งมา เพื่อจะมาแทงแทงแฟนนี่เออพอแฟนนี่เห็นไงนี่นี่ก็เลยปล่อยตัวมันออก มันก็เลยอ้อมกันใช่ไหมสองคนอืมก็มีน้าคนหนึ่งก็ไปแย่งไขควงจากผู้ตายออก แล้วคราวนี้แฟนแฟนนี่ก็เลยบอกว่ามึงจะฆ่ากูเหรอ
ประมาณสองสามรอบอะพี่มันก็เลยไปหยิบอาวุธปืนในห้อง
แต่นี่ก็เลยตามเข้าไป ก็ไปดึงก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแรงผู้ชายอะ

ก็ห้ามก็คือห้ามไม่อยู่เขาก็เลย
เหมือนช็อกเลยอะเขาก็พอพอเขายิงเสร็จใช่ไหม
เขาก็เอาปืนมาเก็บเขาก็มากอดเขาก็บอกว่าขอโทษ
ขอโทษไปอยู่บ้านนะหนูเขาว่าอย่างนี้
รอพี่นะอย่าทิ้งพี่นะเราก็บอกไม่ทิ้งหรอก
เราก็อยู่รอเขาอย่างนี้แหละว่าอย่างนี้

ตำรวจก็แจ้งข้อหานายอัธพลฆ่าผู้อื่นนะคะ
ข้อหาเรื่องของการมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จะนำตัวฝากขังสารจังหวัดปราจีนบุรีในวันพรุ่งนี้
ศพของผู้เสียชีวิตญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
ที่จังหวัดสะแก้วแล้วก็จะมีการชาปนกิจในวันเสาร์นี้นะคะ
ครับ นี่ก็เพื่อนทำอาชีพเดียวกันก็อยู่ห้องใกล้กันนะฮะ ค่ะ